มาดูเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงอายุสักสิบแปดปีค่ะ
ไปมีเพศสัมพันธ์กับรุ่นน้องจนกระทั่งเธอตั้งท้องค่ะ
แล้วก็แอบไปคลอดที่คลินิกแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่าตอนที่ไปเข้าห้องน้ำลูกเธอหลุดออกมา
แล้วเธอคิดว่าลูกน่ะเสียชีวิตแล้วก็เลยเอาลูกไปใส่ในถุงดำ
แล้วแอบเอาไปทิ้งแบบนี้ค่ะ
ปรากฏว่าจริงน้องยังไม่ตายนะคะ
แต่น้องมาตายเพราะว่าขาดอากาศหายใจ

ในถุงดำคุณหมอชนสูตรพลิกศพแล้ว
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพวงจรปิดนาทีที่คุณแม่วัยใสอายุ สิบแปด ปีเองค่ะ
นำศพลูกที่เพิ่งคลอดไปทิ้งในถังขยะ
หลังจากนั้นเธอก็ถูกตามรวบตัวได้นะคะ
ขณะที่ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ
ทีนี้สอบสวนทราบว่าผู้หญิงคนนี้ไปตรวจที่คลินิกแห่งหนึ่ง
เกิดอาการปวดท้องกระทันหันก็เลยไปเข้าห้องน้ำ
แต่ในขณะนั้นจู่ลูกที่เธอตั้งคันไว้คลอดออกมา
เธอตกใจทำอะไรไม่ถูกค่ะจึงอุ้มทารกขึ้นมา
แต่ในจังหวะนั้นทารกเกิดหลุดมือ
และเสียงร้องของทารกก็เงียบไป
เธอคิดบอกว่าตอนนั้นเด็กน่าจะตายแล้ว
จึงใช้มีดพับที่พกมาด้วยเป็นมีดพับขนาดเล็ก
ตัดสายสดือส่วนรกก็ทิ้งลงในถังชักโครก
จากนั้นก็ออกมาจากห้องน้ำเพื่อไปหาถุงใส่
ไปพบถุงบริเวณใกล้เคียงนั่นแหละค่ะ
หยิบถุงที่พบเอาทารกใส่ลงไปในถุง
จากนั้นก็นำถุงไปทิ้งที่ถังขยะ
ก็ตามภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ท้องเธอรับสารภาพนะคะบอกว่า
ไปมีเพศสัมพันธ์กับรุ่นน้องในสถานศึกษาเดียวกัน
ก็เลยปกปิดทุกคนทั้งแฟนทั้งพ่อแม่
ไม่ให้รู้ว่าตัวเองตั้งคันจนกระทั่งเด็กคลอดออกมา
ส่วนคุณหมออย่างที่บอกไปสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง
คุณหมอบอกว่าสาเหตุคือเกิดจากการขาดอากาศหายใจ
เพราะว่าน้องไปถูกมัดในถุงดำ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหากับหญิงสาว
คุณแม่วัยใสคนนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย

เรื่องแบบนี้นะบอกพ่อกับแม่เถอะ
พ่อแม่ไม่ใจร้ายใจดำที่จะไปทำร้ายลูกตัวเองหรอก
แล้วหลานก็คือก็หลานตัวเองอีกอะ
แต่ดูสิน้องเนี่ยทารกที่คลอดมาไม่ใช่เพราะตกกระแทกพื้นนะ
ตกเพราะขาดอากาศหายใจอยู่ในถุงดำ